ครับท่านผู้การและคุณผู้ชมให้ดูวินาทีในการล็อกตัวลุงพลหน่อยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปลุงพลหายออกไปจากบ้าน
แล้วก็เขาว่ามาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว

เพราะว่าเจอตัวแล้วนะฮะ ไปดูกันหน่อยฮะ ใช่ครับ
สะท้อนมันเฟก เอาแล้วสู้เว้ย

นี่ค่ะนี่แหละฮะช่วงเวลาที่มีการล็อกตัวนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่เคียงข้างลุงพลก็เป็นป้าแตน

นะฮะก็อันนี้เขาถือว่าเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยตนเอง

ก็ถือ เป็นการมอบตัว ถือว่าเป็นการมอบตัว ถ้ามากรมตำรวจเนี่ยก็ถือว่ามอบตัว หรือว่าเป็นการล็อกตัว ครับ
แต่ถ้าไปไปจับก่อนมาถึงก็โอเคซึ่งคือเป็นการจับกลุ่มนี่ถือว่าเขามามอบตัว อ๋อมามอบตัว
มีการนัดหมายนัดแนะกับทางตำรวจแล้วก็ถือว่าเป็นการ
แต่นี้ถ้าเกิดถามว่าจับมาตอนมอบตัวก็จับเหมือนกัน
แจ้งข้อหาเหมือนกันแต่ว่าผลทางเกี่ยวกับเรื่องการ
อาจจะมีผลทางเรื่องการประกันตัวในเรื่อง
อะไรให้เห็นว่าเขาเป็นคนไม่ได้หลบหนี
เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้
เพราะว่าถ้าเราไปดูเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ได้ออกหมายจับลุงพลสามข้อหา

รวมถึงทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็นำหมายสารไปที่บ้าน
ไปที่บ้านถือว่าเป็นปฏิบัติการฟ้าสาง
แต่ว่าการไปที่บ้านไม่เจอตัวลุงพล
ดังนั้นเราดูช่วงจังหวะเมื่อเช้าสักนิดหนึ่ง
ตำรวจเอาหมายสารไปอ่านที่บ้านของลุงพล
ดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะฮะย้อนดูในตอนเช้านะครับ
ด้วยศาลเห็นสมควรให้ค้นสถานที่
บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งมีนายชัยพลหรือพลวิภา
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหาร
ที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พักอาศัยอยู่
และเพื่อให้ยึดสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิด
หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย
นี่แหละครับก็คือการไปอ่านหมายสารอยู่ที่บ้านของลุงพล
ไม่เจอตัวแบบนี้แสดงว่ายังไงครับผู้การ
ไม่เจอตัวตอนเช้าเท่ากับหลบหนีไปหรือยังฮะ
ยังเพราะว่าเขาอาจจะตอนที่เขาเขาอาจจะออกจากบ้านไปเนี่ยครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามีหมายจับเขาหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าเขาออกหมายจับแล้วมีการประกาศออกหมายจงหมายจับแล้ว

แต่อันนี้เขาอาจจะไป เราคิดใจบริสุทธิ์นะว่าเขาอาจจะไป
เขาอาจจะรู้แล้วว่ามีการออกหมายตำรวจมาแน่
แต่เขาก็ไปก่อนเขาก็จะอ้างเหตุว่าเขาไม่รู้

เพราะในแง่ถ้าข้อกฎหมายจริงเขาอ่านหมายสารตอนเช้านะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นการตีข่าวของสื่อเท่านั้นเอง
อ่านนี่ไม่ไม่ใช่เป็นหมายจับ เป็นอ่านเป็นหมายค้น ครับ อ๋อ ค่ะ
ที่ไปขอสารขอค้น หาตัวบุคคลที่ศาลได้ออกหมายจับไปแล้ว อ๋อ ครับ
ดังนั้นที่เขาอ่านนั่นคือหมายค้น

ปิดล้อมบ้านของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล

เพื่อนำหมายค้นอย่างที่ท่านผู้การแต้มว่า
และหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารเลขที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้า

ทั้งหมด สาม ข้อหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
จะไปอ่านต่อหน้าลุงพลเพื่อเข้าจับกลุ่มตัว

ที่บ้านลุงพลตอนแรกปิดเงียบไม่มีคนอยู่แหละตำรวจรู้เลยนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านกกอกต้องมาช่วยเคาะประตูหน้าบ้านของลุงพล
โทรโขงเรียกคนในบ้านแต่ไม่มีผู้ใดออกมานะครับ
ไม่มีเสียงตอบรับออกมาจากบ้านนะครับ
แต่จริงแล้วถามว่าในบ้านมีคนอยู่ไหม
มีค่ะมีคนอยู่นะคะเพราะว่าลูกชายของลุงพล
มาเปิดประตูบ้านตอนสักประมาณหกโมงสิบสามนาที
ก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในบ้านได้ตรวจค้น

หาลุงพลหาป้าแตนปรากฏว่าไม่เจอ

ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถคุมตัวได้
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลุงพลไม่ใช่ป้าแตน
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวยูทูบเบอร์

อ๋อเป็นยูทูบเบอร์ที่เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ข้างกาย

ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวยูทูบเบอร์อ๋อ
ขึ้นรถตู้ไปสอบสวนที่สพกกตูม
หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมตำรวจคุมตัวยูทูปเบอร์อ๋อ
แล้วก็นักข่าวก็ตะโกนถามพี่อ๋อพี่อ๋อ

เขามีหมายสารหมายค้น
ที่จะไปหาตัวบุคคลตามหมายสาร
แต่ถ้าเกิดบุคคลอื่นเนี่ยมาขัดขวาง
มาป้องกันเนี่ยซึ่งคุณไม่มีหน้าที่
อย่างเงี้ยสมมติไปไม่ให้ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าต่างๆเนี่ย
คุณถือว่าคุณขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะ มีความผิดมีความผิดและยิ่งถ้าเกิดมาใช้กำลังผลักนู่นผลักนี่ด้วยคุณ จะโดนข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติตามตามหน้าที่ มีความผิดใช่ไหมคะ ค่ะ